ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปภาคอีสาน
สถานที่ยอดฮิตเลย

เตางอยเตางอยเตางอยเต่าเต่าเต่างอย
ไปสกลนครค่ะ

ไปดูพญาเต่างอยกันหน่อยค่ะ

ต้องบอกว่าที่นี่คึกคักมากช่วงนี้นะ
ที่สวนสาธารณะอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร
ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเขาพาเดินทางกันมาชมความสวยงามของสวนแห่งนี้กันไม่ขาดสายเลยจ้า
รวมไปถึงชาวบ้านเหล่าบรรดาคนที่มีความเชื่อเนี่ยนะ
เขาก็พากันมากราบไหว้
มาขอพรกับพญาเต่างอย
เพื่อความเป็นสิริมงคล
แล้วก็เพื่อเป็นการขอโชคขอลาบนั่นเอง
ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะพญาเต่างอยไม่เคยทำให้ใครผิดหวังเลย
ความศักดิ์สิทธิ์ความขลังไม่เสื่อมคลาย
เพราะให้โชคให้ลาบกันมาอย่างต่อเนื่องชาวบ้านเขาว่ากันแบบนี้
มีทั้งคนได้มากได้น้อยไปจนถึงได้ทีทีทุกงวดทุกงวดก็มี
เอาสิ การที่บรรดาชาวบ้านที่เขามีความเชื่อเนี่ยนะเดินทางมาขอโชคขอลาบ
มันก็เป็นผลทำให้พ่อค้าแม่ค้าที่แผงลอตเตอรี่เนี่ย
ขายดีมากแถวนั้นนี่มีแผงลอตเตอรี่กว่าร้อยแผงนะคะคุณ
ไม่สะดวกจ่ายสดโอนได้จ้าอย่างที่บอกไป
แม่ค้าบอกเออไม่เป็นไรรับโอนนะคะแล้วก็มีเลขเด็ดแปะอยู่
และที่สำคัญคุณเห็นไหมว่าเขาขายราคาแปดสิบบาท

ทำให้พ่อค้าแม่ค้าแผงลอตเตอรี่แถวนั้น
ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยคุณ
อยากรู้ไหมล่ะว่าอันไหนเด็ดอันไหนดังอันไหนโดน

คุณดูคุณดูไม่สะดวกจ่ายเงินสดโอนได้นะคะ

แอบไปถามเจ๊หวานมาเจ๊หวานก็เป็นแม่ค้าแผงลอตเตอรี่
ประจำอยู่ที่เนี่ยสวนสาธารณะพญาเต่างอยเจ๊เขาบอกมาว่า
ถ้าเลขที่มาแรงแซงโค้งเลยเนี่ยนะเกี่ยวข้องกับวันลอยกระทงจ้ะ
แต่ตอนนี้หมดแล้วจ้า
มีเงินก็ซื้อไม่ได้นะจ๊ะเพราะว่าหมดแล้วนะคะ
ยังไงก็ตามคุณผู้ชมค่ะเราก็ย้ำกันเสมอแหละว่ามันเป็นเรื่องของดวงเรื่องของการเสี่ยงโชค
เรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
ใครอยากจะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค
ก็ขอให้โชคดีและก็ขอให้ซื้อลอตเตอรี่แบบที่มันถูกกฎหมาย
คือตามแผงลอตเตอรี่นะเดี๋ยวนี้มันมีสีสันมากมายที่น่าสนใจนะน้องใบตอง
คือเขาจะเขียนข้อความนู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะอย่างที่น้องใบตองเห็น
ก็คือไม่สะดวกเงินสด จ่ายเงินสดโอนได้อะไรต่าง
โค้ดแปะคุณค่ะ คุณมีมือถือเครื่องเดียวคุณเสียตังค์แล้ว
ยุคนี้ยุคนี้สมัยนี้ผมบอกเลยว่ามันพัฒนาไปไกล ไปไกลมาก